คุณผู้ชมครับผลพวงจากเรื่องของโควิดนะฮะเราทราบกันดีว่ามีคนตกงานจำนวนมาก
มีหลายคนหมดหนทางทำมาหากินไปก็มากนะงานมันก็หายาก
มีโรงงานหนึ่งแถวนวรรณครเขาเปิดรับหนุ่มสามโรงงาน สามร้อย สี่ร้อย อัตราครับ
แน่นอนคนแห่ไปสมัครเชื่อไหมแถวยาวสามกิโล ต้องการจะได้งานเนี้ย โอ้โห
เนี่ยนะ ฉันรอไม่เป็นไรแถวยาวสามกิโลถามว่าทำไมไม่สมัครออนไลน์
เขามีนะแต่ทุกคนที่มาเนี่ยอยากมั่นใจว่าฉันเนี่ย
ใบสมัครฉันเนี่ยมันถึงมือเขาจริงๆก็เลยมาต่อแถวสามกิโลฉันก็มา
ความอยากได้งาน ฉันอยากได้งานทำดูภาพนี้สิ
นะฮะโควิดถามว่ากลัวไหมกลัวแต่กลัวอดตายมากกว่า
ภาพนี้มีคนเขาถ่ายมาหน้าโรงงานแห่งหนึ่งนะ
หนุ่มสาวเป็นพันพันคนไปยืนต่อแถวกันหน้าโรงงาน
ออกไปยังฟุตบาทริมถนนเต็มไปหมดสามกิโลได้
สมัครงานโรมแถวยาวสามกิโลแฮชแท็กโรมนวรรณครเนี่ยครับนะ
ทีมข่าวก็ไปตรวจสอบว่าไอ้โรมนวรรณครนี่มันคืออะไร

ที่กำลังเปิดรับสมัครพนักงาน สามร้อยถึงสี่ร้อย อัตรา
คนรู้ข่าวเนอะก็ต้องไปสิอยากได้งานทำก็ไปต่อแถวกันเยอะแยะมากมาย
อย่างที่เห็นบางคนก็ไปเช้ามืดนู่นนะฮะกว่าจะได้งานนะครับ
ความเห็นของชาวเน็ตที่เข้าไปเห็นภาพนี้เขาบอกว่า
ก็ไม่แปลกหรอกนะที่คนจะไปสมัครเยอะขนาดนี้เพราะว่า
คนที่อยู่ในแวดวงของโรงงานอุตสาหกรรมต่างจะทราบดีว่า
บริษัทนี้เขาจ่ายผลตอบแทนดีมีเงินเดือนให้ดีมีค่าล่วงเวลามีสวัสดิการดี
คนก็อยากไปทำก็อยากไปทำแล้วคนทั้งหมดทั้งมวลที่ไปสมัครคือคนที่ก็ตกงานในช่วงที่ผ่านๆมาด้วยนะครับค่ะ
ชาวเน็ตถามว่าเอ้าโรงงานทำไมให้คนไปต่อแถวขนาดนี้มันสมัครทางอีเมลไม่ได้เหรอ
แล้วนัดสัมภาษณ์ก็ได้นี่มีเขาก็ให้สมัครทางออนไลน์นั่นแหละ
แต่คนที่ไปต่อแถวเขาบอกว่าเขาอยากแน่ใจว่าเขาสมัครแล้ว
สมัครเขามันถึงมือของโรงงานแล้วเขาก็เลยไปต่อแถวดีกว่า
คือผมว่าหลายคนเป็นนะบางคนไม่เชื่อมั่นไงมันจะถึงแบบว่า
สมัครเขียนกันให้เห็นหน้าเห็นตายื่นกันจัด
ต่อให้เขาไม่เรียกก็สบายใจว่าได้ส่งแล้วอะไรอย่างนี้
มันก็เป็นยุคที่เราก็อยากจะได้ความเชื่อมั่นเนาะ
เอาใจช่วยครับหวังว่าทุกคนที่ไปนั้นก็จะมีโอกาสได้ทำทำงานเนอะนะครับ
คือไปเป็นพันคนแต่เขารับแค่สามร้อยสี่ร้อยคนครับ
พี่เนี่ยผมเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ
ผมจบปี สี่สิบ จบปริญญาตรี

วิกฤตมาตรการไอ้ต้มยำกุ้งต่างนานานั่นไง
คุณผู้ชมครับ อย่าว่าแต่สมัครเลยฮะ
แต่ผมก็เพียนหาเพียรสมัครเคยไปต่อแถวกับเขาแบบนี้เหมือนกัน

สอบหมดได้ได้บ้างขึ้นบัญชีบ้างอะไรไว้อย่างนี้นะฮะ
ก็พยายามนะครับอย่าไป หมดหวัง
เพราะว่าทุกครั้งที่เราสร้างโอกาสให้ตัวเองเนี่ย
มันก็ทำให้เราจะมีโอกาสในการได้พิสูจน์ตัวเอง
อย่าท้ออย่าท้อ เออสู้ครับ